คุณผู้ชมครับเรื่องราวที่เราจะเสนอในช่วงนี้เนี่ย
ต้องเรียนไว้ก่อนนะครับเราไม่ได้เสนอเพื่อเอามัน
เพื่อให้ตลกขบขันเพื่อให้ท่านดูแล้วก็ดูทำไมเนี่ย
ไม่ใช่นะครับแต่เป็นเรื่องของภัยใกล้ตัวภัยสังคมที่ต้องมาเตือนกันไว้
มันเกิดได้หมดแล้วครับกับผู้ชายกับผู้หญิงกับทุกสาขาอาชีพ
เดี๋ยวนี้เรานิยมนะสั่งอาหาร รออยู่ที่บ้าน สะดวกดีให้เขามาส่งที่บ้าน
มาถึงเขาก็เอาของมาส่งก็จ่ายตังค์กันไป
เขาก็เป็นผู้ชายนั่นแหละนะส่วนใหญ่ก็เป็นผู้ชายอยู่แล้วค่ะ
ยังโดนนะฮะ โดนคนที่สั่งสินค้าที่เป็นผู้ชายเนี่ย ใช่
พอของมาถึงปุ๊บเปิดประตูมาอ้าวแก้ผ้าแล้วก็สำเร็จความไคร้

โอ้โหแล้วเขาบอกว่าเขาเปรียบเทียบจากคลิปต่างที่เผยแพร่ไปในตอนนี้นะ
บุคคลคนนี้ทำเนี่ย ประตูบ้งประตูบ้านมันต่างที่ต่างเวลา

ไม่ว่าจะอยู่ไหนก็ทำแบบนี้ต่างกรรมต่างวาระกันอย่าง

คือเห็นใจพนักงานก็ทำตัวไม่ถูกคืออาจเป็นผู้ชายเหมือนกัน
แล้วจะยังไงก็ต้องรอรับเงิน

ก็ต้องรอส่งของรอรับเงินก็ต้องยืนอยู่ตรงนั้น
คือผู้ที่เขาเห็นคลิปเนี่ยเขาก็ดูจากในคลิปเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ
หลากหลายคลิปที่เราก็จะตัดต่อมาให้ท่านดูเนี่ยนะ
พนักงานแต่ละคนที่เข้ามาส่งอาหารเนี่ย
เขาก็จะพยายามสงบนิ่งก็มีอึ้งไปบ้าง
แล้วก็รีบส่งของรับเงินอะไรก็ว่ากันไปให้เสร็จขั้นตอน

หลายคนบางคนก็ตกใจก็มีนะครับ

ทั้งพนักงานของอาหารดังนะครับ
พนักงานของร้านสะดวกซื้อนี่ก็มีนะครับ
บางคนพอเจอเปิดประตูมาเจอลูกค้าเข้าไปนี่ร้องอุทานก็มีเลยนะ

คือพี่ทำขนาดนี้พี่แน่นอนมาก

ทำยังไง คนส่งของทำตัวไม่ถูกเลย
ก็ต้องข่มใจครับเก็บเงินลูกค้าแล้วก็รีบเดินจากไป

ชายคนนี้ก็เรียกว่ากระจายความเสี่ยงภัยแบบนี้ไปให้กับพนักงานหลายบริษัทนะครับ
จุดสังเกตก็คือบ้านที่ก่อเหตุน่าจะเป็นคนละหลังกัน
เกิดขึ้นหลายที่หลายเวลาต่างวาระกันนะครับ
อันนี้เราให้ท่านเห็นคลิปที่เกิดขึ้นและสิ่งที่เขาทำ
อย่ามองว่าเป็นเรื่องขำขันเรื่องตลก

แต่นี่คือสิ่งที่เราเอามาเตือนภัยกัน
แล้วมันก็น่าคิดว่าคนที่เป็นญาติเขาเนี่ย
เป็นญาติของคนที่กระทำการแบบนี้เนี่ย
เขารู้ไหมว่าญาติเขามีพฤติกรรมแบบนี้
แล้วพฤติกรรมแบบนี้มันไม่ควรเป็นอย่างยิ่ง
ที่จะปล่อยให้อยู่คนเดียวหรือไปทำอะไรแบบนี้กับใคร
ใช่ค่ะเพราะคนอื่นเขาเดือดร้อนกันหมดนะคะ
คนที่ไปส่งของเราต้องมาเจอกับอะไรแบบนี้
แล้ววันนี้ยังทำแบบนี้นะคุณเขียนมาสอน
วันต่อไปถ้าเกิดไม่รีบพาไปรักษามันหนักขึ้นหนักขึ้น

ในโรงเรียนทั้งสื่อต่างๆเนี่ยต้องให้คนเข้าใจต้องแบบเรียนรู้กันได้อย่างเปิดเผยอย่าให้มีลักษณะของการเก็บกฎแล้วก็มามีพฤติกรรมแบบนี้ค่ะ ครับ คือเข้า
ควรจะต้องแก้ไขจากเรื่องของครอบครัว
ที่คุยกันอย่างให้ความรู้ความใจเรื่องเพศ

ที่จะช่วยให้เด็กสามารถเข้าถึงการเรียนรู้เรื่องเพศ
อย่างถูกต้องได้
คุณหมอยงยุทธ์ก็เลยแนะนำคนที่ใช้สื่อโซเชียลมีเดีย
นะคะอย่างที่บอกล่ะค่ะว่าถ้าเจอคลิปแบบนี้เจอข่าวแบบนี้
ตั้งสติก่อนอย่าไปแสดงความคิดเห็นในเชิงดราม่าว่า
พวกโรคจิตพวกนี้เป็นโรคจิตอะไรแบบนี้ค่ะ

เรียกว่าพฤติกรรมความผิดปกติทางเพศ
ที่เจอได้บ่อยแล้วก็อาจจะเกิดขึ้นกับใครก็ได้

คือโรคจิตหรือว่าผิดปกติทางจิตอาจจะอีกแบบนึง

ดังนั้นอย่าแชร์ต่ออย่าส่งต่ออย่าไปสนใจ
เพราะถ้าเรายิ่งส่งต่อแชร์ต่อนะ
มันกระตุ้นให้เขาทำอีก
ให้เขาทำพฤติกรรมแบบนี้ซ้ำอีกเพราะเขาภูมิใจไง
เขาแบบโอ้โหสำเร็จแล้วได้แสดงออกทางเพศแบบนี้
แล้วมีความสุขแล้วคนแชร์ต่อคนพูดถึง
เหมือนเขากับเหมือนแบบเขาประสบความสำเร็จในการทำ

เหมือนที่เราเคยเห็นคนที่ขี่จักรยานยนต์ไป
แล้วก็ไปจอดแล้วก็ไปช่วยตัวเองสำเร็จความไข้

ถ้าเกิดผู้หญิงแบบอ้ายกรี๊ดอะไร

แต่ว่าจะว่าไปเนี่ย
ส่งถึงบ้านเนี่ยเขาก็ต้องเจอคนหลากหลายรูปแบบทุกวันนะ
เราก็เลยไปสอบถามครับว่าพอมีคลิปแบบนี้มาเนี่ย

แก้ผ้าเลยแล้วก็โชว์สำเร็จความไคร้อย่างนี้เลย
กลัวไหมหรือว่าถ้าไปส่งแล้วเจออย่างนี้ทำยังไง
นะครับเราลองสอบถามดูนะครับท่านผู้ชมครับ
ไปที่พนักงานส่งพิซซ่าก่อนนะฮะนี่ยี่ห้อดังเลยฮะ
เราก็เลยสั่งเข้ามาด้วยนะวันนี้ นะฮะ
ได้กินด้วยเหรอคะ ว่าผมยังไม่ได้กินฮะ
จะทานไหมทานไหวหรือยัง ไม่ทานไม่ได้แล้ว
ก็หนุ่มคนนี้ชื่อรัชชานนท์อภิธีระเจริญรัฐ
อายุ สามสิบเอ็ด ปีนะครับทำงานส่งพิซซ่ามาหนึ่งปีแล้ว
บอกว่าตั้งแต่ทำงานมายังไม่เคยเจอเหตุการณ์
แบบที่เขาแชร์กันในคลิปนะยอมรับว่าถ้าเจอกับตัว
ก็คงอุจจาดอะ คงไม่ดูอะนะ
แต่ก็เข้าใจว่าคนที่ทำก็อาจจะมีปัญหาทางจิต
พร้อมกับเปิดเผยว่าถ้าเกิดเจอแบบนี้จริง
เขาก็คงต้องตั้งสติก่อนอย่างแรกเลย
แล้วก็รีบส่งของรีบเก็บเงินแล้วก็รีบกลับทันที
ยังไม่เคยเจอครับเนี่ยเคสแรกครับ ในคลิปเนี่ยครับ ครับผมครับ ไม่เคย ครั้งแรกเลยใช่ไหม เราเคยเจอไหม
ครับไม่เคยมีใครเจอเลยครับ ไม่มีครับไม่มีครับ ลูกค้าลวนลามอะไรมีไหม แต่ถ้าเกิดเราเจออย่างนี้เรามีแนวทางป้องกันตัวเองยังไงบ้าง ก็
ก็ต้องออกมาออกมาจากจุดตรงนั้นนะครับให้เขาให้เขาทำของเขาไปครับประมาณนั้นครับครับผม แล้วคาดว่าเป็นพวกชาย
ผมว่าเขาน่าจะโรคจิตครับ ครับผมยุคนี้มันเป็นยุคโซเชียลนะครับ
เขาอยากจะทำอะไรเขาก็โชว์เขาอยากจะทำอะไรเขาก็ทำกันครับครับ
แต่เรารู้สึกตกใจใช่ไหม มากครับมากครับ นี่ อ่าลองดูพนักงานส่งไก่ทอดชื่อดังอีกสักคนหนึ่งนะฮะนี่มาแล้วนะครับ
วันนี้ทีมงานก็ได้กินหลายอย่างเนาะหลายอย่างเลยทั้งพิซซ่าทั้งไก่ทอด
มาดูก็ตอนที่เรารู้ว่าเขาสัมภาษณ์กันเสร็จแล้ว ไม่รู้หลักฐานไปไหนหมดแล้วเนี่ย
คนนี้ชื่อว่านายมานพบุญมานะอายุสามสิบสี่ปีนะครับทำงานเป็นพนักงานส่งไก่ทอดมาสี่ปีกว่าแล้วนะครับ
ก็เคยเจอก็คือลูกค้าเนี่ยใส่กางเกงในตัวเดียวมารับของ

แต่เขาก็เข้าใจว่าบางทีมันเป็นจังหวะ
พอมาส่งปึ้งกดออดหรือว่าเรียกหรือโทรเข้าไปเรียกเนี่ย
อาจจะกำลังแบบรีบออกมารับไง
อยู่ในช่วงเวลาที่ไม่พร้อมพอดี
ซึ่งมันก็ไม่ได้มีอะไรน่าตกใจเหมือนกับในคลิปไง
เคยเจอเรื่องราวที่ที่แบบเรื่องอนาจารย์อะไรอย่างงี้ป่ะ ไม่ไม่ไม่

ก็ถ้าเจอก็จะเป็นในห้องอะไรอย่างนี้
เป็นตามอพาร์ทเมนต์เป็นอะไรอย่างนี้ แบบ
เหมือนแบบว่าเขาแบบว่าใส่กางเกงในตัวเดียวออกมารับอะไรอย่างนี้
เหมือนถ้าเขาอยู่คนเดียวก็ไม่เป็นแต่ถ้าเขาอยู่มีเพื่อนอยู่เขาจะแกล้ง
ตอนพี่ไปเจออย่างนี้ครั้งแรกเนี่ยพี่รู้สึกไง
ก็รู้สึกว่าเขาอาจจะรีบไงเขาอาจจะรีบแล้วก็อาจจะแกล้งเราอะไรอย่างนี้

เจอเหตุการณ์กันพี่พี่จะทำไงครับ ถ้าผมเจอก็
ก็รีบรับเงินแล้วก็กลับเลยพี่
คงไม่ไปอะไรต่อเขาแล้ว เพราะว่ามันก็น่ากลัว
แต่ถ้าเจอจริงพี่เขาบอกว่าก็ตั้งสติ
ตั้งสติแล้วก็รีบรับเงินก็รีบส่งของแล้วก็กลับไป
เชื่อว่าก็คนเหล่านี้ก็คงจะชอบโชว์หวังให้ตกใจ

ใช่เหมือนไม่ไปตอบสนองพฤติกรรมของเขาอะเนาะ

เราก็เอามาเตือนภัยกันนะฮะเผื่อท่านไปเจอเจอเหตุการณ์แบบนี้จะได้เออ
อย่างน้อยเราก็ทำตัวถูกอย่าไปอยู่ใกล้อย่าไปยุ่ง